ท่านผู้ชมครับที่นครสวรรค์นะครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
รถกระบะคันหนึ่งนะครับไปชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อ
ชนอย่างจังนะฮะเหตุการณ์เนี้ยมีผู้เสียชีวิตสองศพนะครับ
บาดเจ็บอีกสามแต่ว่าเรื่องที่น่าเศร้ากว่านั้นก็คือ
ครอบครัวเนี้ยเขาเพิ่งสูญเสียคุณพ่อไป นะ ค่ะ
แล้วเนี่ยก็มาเจออุบัติเหตุมีคนในครอบครัวต้องเสียไปอีกสองศพ
อุ้ยเด็กอุ้ย

มีคนเด็กก็ของสี่คนค่ะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับความสูญเสียที่
เกิดขึ้นนะฮะคือตอนที่เกิดเหตุใหม่ใหม่ชาวบ้านเห็น
รถกระบะคันหนึ่งนะครับไปชนท้ายรถสิบล้ออย่างจังนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ บนถนนพหลโยธินในพื้นที่หมู่สอง
ปากทางแยกบ้านทรัพย์ตะเคียน ที่ตำบลลำพยนต์อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะ
คือแถวนี้ชาวบ้านเรียกว่าแยกบ้านทรัพย์ตะเคียนนะครับ
ก็จะมีเหตุการณ์อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
มีเสียงร้องไห้อะไรออกมาด้วยนะครับ
สพตากฟ้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ก็เจอคนขับรถบรรทุกสิบล้อนะครับ
ที่อยู่ในที่เกิดเหตุชื่อว่านายสายฝนใจบุญอายุสี่สิบเอ็ดปี
ข้างหลังรถของเขาเนี่ยมีกระบะที่ขับพุ่งชนเข้าไป
จนสภาพเนี่ยพังยับเยินแบบนี้เลยนะฮะ

ถึงขั้นหลังคากระบะเนี่ยเปิดหายไปทั้งแถบ
นี่หลังคาหายไปแล้วนะครับเปิดหายไปเลยนะครับ
ในรถกระบะนะครับมีผู้เสียชีวิตคาที่สองศพ
คือนายปียนันทองดีที่เป็นคนขับรถนะครับ
แล้วที่เบาะที่เป็นจุดเบาะด้านหลังของคนขับเนี่ย
มีนางสาวปริยพัฒน์ทองดีที่เป็นน้องสาวนายปียนันนะครับ
ที่เสียชีวิตด้วย เบาะหน้าซ้ายคู่กับคนขับนะครับ
มีหญิงสาววัยสามสิบสองปีนะครับที่เป็นภรรยานายปิยนันท์บาดเจ็บอยู่นะครับ
แล้วก็มีลูกสาวอายุหกปีนั่งซ้อนตักอยู่ก็บาดเจ็บด้วยนะครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีคนเจ็บอีกคนนึงนั่งอยู่ในส่วนของแคปนะครับ
เป็นเด็กชายวัยสิบสี่ปีนี่ก็บาดเจ็บนะครับ
ทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แม่ค้ากาแฟที่อยู่แถวนั้นนะครับเป็นร้านขายกาแฟบอกว่า
ช่วงบ่ายเมื่อวานตอนนั้นยืนขายของอยู่ได้ยินเสียงรถเบรก
แล้วเป็นเสียงล้อบดถนนเป็นทางยาวดังสนั่นวันไหว
พอหันไปดูก็เห็นรถกระบะพุ่งเสยชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อ
ที่กำลังชะลอจะเลี้ยวขวาเข้าทางเข้าหมู่บ้านทรัพย์ตะเคียน
เสียงนี่แบบดังโครมแบบดังมากชาวบ้านแตกตื่นวิ่งมาดูกันหมดนะฮะ
พอมาเห็นก็กรีดร้องกันด้วยความตกใจนะครับ
เพราะว่าสภาพที่เห็นเนี่ย รถกระบะเนี่ยชนจนแบบ หน้าเนี่ยยุบ
หลังคากระบะเนี่ยกระเด็นเปิดออกไปเลยนะครับ
มีทั้งคนเจ็บและคนเสียชีวิต
ที่สำคัญก็คือที่เห็นเนี่ยเห็นผู้หญิงในรถคนหนึ่งพร้อมกับเด็กหญิงอายุหกขวบ
พยายามคลานออกมาแล้วมีเด็กผู้ชายวัยสิบสี่ขวบอีกคนนึงที่คลานตามออกมาจากรถ ค่ะ
นี่ฮะทั้งหมดก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ
ทางครอบครัวผู้ตาย ได้นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศล สองศพนะครับ
ในบ้านที่ตำบลอุดมธัญญาอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
แม่ของผู้ตายบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดหลานชายซึ่งเรียนอยู่ที่ลบบุรี
ลูกชายกับลูกสาว ก็เลยพากันเอาของขวัญไปให้หลาน
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีอุบัติเหตุทำให้เสียชีวิตไปทั้งสองคนพร้อมกัน
เขาโทรมาหลานรับหลานคนนั้นรับค่ะ
เขาบอกว่าให้มานี่เกิดอุบัติเหตุรถชน
เขาก็บอกว่าเสียชีวิตนะเราก็คิดว่าคนเดียวคิดว่าคนโต

ปกติจะไม่อยากให้ลูกไป
ไปกับพี่ด้วยกันไง
คิดอยู่ตลอดไงกลัวไปเป็นไรแล้วจะไม่เหลือใคร
แต่วันนั้นก็อยากไป วันเกิดหลานอยากไป

เรียนพิเศษจะทันหรือเรียนพิเศษบ่ายโมง

วันเกิดหลานห่อของขวัญให้ไปอย่างดี นี่ฮะคุณ

เสียลูกพร้อมๆกันสองคนครั้งนี้ แม่ไม่เหลือใครแล้ว เพราะ เมื่อวันที่ห้าเดือนก่อนเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ เพิ่งสูญเสียสามีไปครอบครัวเนี้ย เพิ่งสูญเสียไปนะฮะสูญเสียพ่อไปนะครับ พ่อของลูกสองคนที่เพิ่งเกิดอุบัติเหตุ ค่ะ
เมื่อวานเลยนะ คือพ่อเนี่ยวันนั้นเนี่ยมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
พุ่งชนต้นไม้นะครับเมื่อวันที่ห้าเดือนที่แล้ว
ตอนนั้นใช้เวลาข้ามวันข้ามคืนกว่าจะเจอศพ คือเธอบอกว่าสภาพศพของสามี
วันนั้นก็สภาพศพศีรษะ คือ แหลกเละเหมือนกับศพของลูกที่ประสบอุบัติเหตุรถยนต์
เมื่อวานนี้ทั้งสองคนเลยอะเหมือนกันเลยอะไม่คิดเลยว่า
ทำไม คนที่เธอรักในครอบครัวทั้งสามีแล้วก็ลูกสองคน
มาเสียชีวิตในเวลาไล่เลี่ยกันจากอุบัติเหตุทางถนน สามีเนี่ยจักรยานยนต์ อืม
ลูกสองคนคือ รถกระบะไปชนท้ายรถสิบล้อ ขณะที่ย่าของผู้ตายนะครับ
บอกว่ายังทำใจไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าย่าก็เพิ่งเสียลูกชาย
แล้ววันนี้ มาเสียหลานอีกสองคนนะครับทำใจไม่ได้เลยนะฮะคุณย่าบอก
เดือนครึ่งกว่าเนี่ยแล้วมาเสียหลานที่
ใจไม่ได้เลยลูก ใจจะขาดเมื่อวาน พอมันไปหมาดๆเนี่ย
แล้วมาเจอหลานอีกอะแย่เลย ยายก็จะเอาชีวิตไม่รอดลูกก็ยังมัน
มาดอยู่

จ้ะเสียหลานอีกสองคนเลย แล้วแม่มันก็คนเดียวเนี่ยมันจะทำไปเพื่ออะไร ขายใช้หนี้ก็ให้หมดลูก
นี่ฮะ มันเป็นเรื่องที่ยากทำใจจริงนะครับ
สพตากฟ้าบอกว่าคนขับสิบล้อให้การว่าขับรถมาจากลบบุรีนะครับ
จะมารับไก่จากฟาร์มไปส่งที่โรงเชือดกำลังจะเลี้ยวเข้าทางหมู่บ้านทรัพย์ตะเคียน
ตอนนั้นเป็นช่วงชะลอรถแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาตามปกติ
แล้วรถกระบะก็พุ่งมาชนท้ายอย่างจังนะฮะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเรื่องของกล้องวงจรปิด
สอบปากคำคนที่เห็นเหตุการณ์หรือว่าคนเจ็บที่อยู่ในรถนะครับ
ว่าแท้จริงแล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้นกันแน่นะ